คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีไม่แน่ใจว่าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะเป็นพ่อค้าขายผลไม้
อยู่ดีถูกคนร้ายมาประกบยิงแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย
ที่เขาสงสัยในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยพูดเปลยเอาไว้
ว่าอยากลงสมัครสมาชิกอบต แล้วก็อยู่ดีก็ถูกประกบยิงจนเสียชีวิตเลยค่ะ
ช่วงสายวันนี้นะคะตำรวจสพเมืองเพชรบุรีได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตาย
ริมถนนสายบางจากน้องปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ก็ไปตรวจสอบพร้อมแพทย์พร้อมกู้ภัยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเสถียรกลั่นเกลาอายุห้าสิบ
คว่ำหน้าอยู่บนถนนเลยค่ะมีรถจักรยานยนต์ล้มทับร่างอยู่ด้วย
ท้ายรถจักรยานยนต์มีรถเข็นบรรทุกย่าพ่วงอยู่นะคะ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ศีรษะด้านขวาหนึ่งแผล

แล้วบนพื้นถนนนะคะมันก็มีรอยล้อรถจักรยานยนต์
รอยล้อรถจักรยานยนต์ตรงนี้สำคัญนะคะ
เพราะว่าคาดว่าเป็นร่องรอยของคนร้ายค่ะ
ลักษณะมันเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนกับกลับรถ
ออกไปจากจุดเกิดเหตุแล้วรอยมันชัดมาก
นอกจากนี้นะคะมีหมวกแก๊ปสีดำ
มีลวดลายปีกนก แล้วก็เขียนเอาไว้ว่า
นี่ค่ะนี่คือหลักฐานในจุดเกิดเหตุ

สามีก็เป็นพ่อค้าขายผลไม้ตามตลาดนัดนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ยนะสามีก็ขี่รถเป็นรถพ่วง
เป็นรถพ่วงแล้วก็เข็นออกมาจากบ้านไปตัดย่าที่ทุ่งนา
สุดท้ายมารู้ว่าสามีถูกยิงตาย
บอกว่าสามีเป็นคนดีขยันทำมาหากิน
ดื่มเหล้าก็ดื่มบ้างนิดหน่อย
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครเลยจริงนะ
แต่เมื่อสองเดือนก่อนสามีเคยพูดออกมาเปลย
ว่าอยากจะลงสมัคร เลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางจาก
เธอก็ขอร้องเอาไว้ว่าอย่าลงสมัครเลย
สามีก็เลยว่าอะงั้นไม่สมัครแล้วก็ได้
แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้จริงว่าสามีไปยุ่ง
เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นไปลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรหรือเปล่า
แต่มันมีแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวที่ภรรยาสงสัยนะ
ว่าเคยเปลยว่าอยากจะลงสมัครสมาชิกอบตแล้วก็มาโดนยิงตาย
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปสอบสวนเพิ่ม
ก็ได้ข้อมูลเพิ่มมาว่าคือก่อนเกิดเหตุนะคะ
มีคนร้ายสองคนใส่หมวกโม่งมาเลยครับ
เห็นเลขทะเบียนนะคะมาประกบแล้วเอาปืนยิงนายเสถียรจนเสียชีวิตคาที่ตรงนั้น
แล้วคนร้ายก็หนีไปตำรวจกระจายกำลังออกตามตัวคนร้ายนะคะ
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ หลักฐานร่องรอยที่มีก็แค่รอยล้อรถจักรยานยนต์
แล้วก็หมวกแก๊ปใบหนึ่งสีดำอ่า